ตั้งแต่ขายมานี่เพิ่งจะ
อเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรก เลยไหมเพิ่ง เจอเนี่ยเจ้าพระคุณเอ้ยเพื่อนๆก็ว่าครูเพลินนี่ว่าอะไรวะทำไมมันต้องมาทำกับ เนี่ย ป้าก็เก็บ
แล้วพวกแม่ค้าด้วยกันดูเมื่อวานมันลงเฟซกันหมดเลย
กำลังซ่อมอยู่ เนี่ยน้องร้านก๋วยเตี๋ยวก็บอกอ้าวแล้วทำไมไม่ซ่อมเขาบอกนี่ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่ น้องร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไป ไปด้วยกันพา ป้าไปอืม อืม เอาอยากเตือน

แล้วไปขายด้วยกันเนี่ยห้าหกสิบล้านถามไอ้น้องที่เข้าโรงเรียนนะ
ห้าหกสิบล้านนะมันโลกเพศกันเลยอะ อ๋อ ลงเพศกันหมดเลย
ข่าวถึงได้ดังวุ่นวายเลย รัตนโกสินทร์ตอน
โปรดติดตามตอนต่อไป